เช่นเดียวกับข่าวนี้คุณผู้ชมลุ้นกันมานานนะคะ
สำหรับดาราสาวแพนเค้กเขมมะนิดนะคะกับแฟนหนุ่มของเธอค่ะ
เพราะว่าเธอก็เป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะ
แล้วก็ออกงานควงกันไปนู่นมานี่ตลอดค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมมันมีเรื่องมาให้ลุ้นอีกแล้วนะว่าเขาจะแต่งกันหรือเปล่า
หลังจากที่แพนเค้กเนี่ยนะคะควงคุณแม่แพมไปออกรายการรายการนึง
แล้วก็เปิดใจนะคะเผยถึงแพลนแต่งงานสารวัตรหมี
บอกว่าปีนี้มีลุ้นแน่นอน
คือตั้งแต่แพนเค้กเป็นดาราเนี่ยสัมภาษณ์มายาวนานมากนะคะ

ล่าสุดนะคะเจอสาวแพนเค้กนะคะควงมาพร้อมกับคุณแม่เนี่ยค่ะ
มาร่วมกิจกรรมวันผู้สูงอายุนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องการเตรียมตัวสละโสดค่ะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ
ส่วนเลิกแต่งจะเป็นปีนี้หรือเปล่า
ต้องรอดูสถานการณ์โควิดรอบนี้ก่อนนะคะ

แม่บอกเหรอคะ แม่บอก ติดตาม

มันก็มีมาเป็นโอกาสโอกาสไปอย่างนั้นดีกว่าค่ะ

คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราบอกกัน